นี้อ๋ออยากกินปลาถ้าหนูอยากกินปลาหนูต้องทำดี

อย่างที่บอกไปร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่

ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมฝนประจำถิ่นเนี่ยค่ะมันพัดแรงมากขึ้นลูกศรเล็กๆเห็นไหมคะมันพัดรุนแรงมากขึ้นค่ะทำให้ฝนตก
จายหลายพื้นที่ในวันนี้นะคะ ตรวจสอบแบบนี้แล้วกันนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ ช่วงเช้าจะตกที่บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน
แล้วก็จะมาติ่งแถวภาคกลางเล็กน้อยนะคะ
และหลังจากนั้นค่ะเลยเที่ยงไป
ทีนี้กระจายเต็มพื้นที่ไปเลยนะคะ
ไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง

วันนี้ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบของพื้นที่นะคะ
เตือนเฉพาะโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
เพราะว่าใครที่จะเดินทางชั่วโมงเร่งด่วน

ร่มรวมถึงเตรียมเส้นทางในการขับรถด้วยนะคะ
ส่วนคลื่นค่ะทั้งทะเลอันดามันและอ่าวไทย
จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงหน่อยนะคะประมาณสองเมตร
เดินเรือด้วยความระมัดระวังใครที่จะไปเที่ยวเกาะแก่งระมัดระวังด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคะฝนเนี่ยตกมาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ
พื้นที่บางพื้นที่มีฝนตกสะสมเพราะฉะนั้นตรวจสอบเรื่อง
แต่ละพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนหน่อยนะคะ นครราช
มาเมื่อวานก็ฝนตกนะคะและตกต่อเนื่องมาเรื่อย
นี่คือสภาพของถนนสายเสริงสางโนนสมบูรณ์ค่ะ
เกิดการซุดตัวเลยเป็นหลุมกว้างนะคะบริเวณไหลทาง
และมีรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเนี่ยค่ะตกลงไปในรอยแยก
คนขี่ได้รับบาดเจ็บแขนหักเลยนะคะเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำแผงเหล็ก
นำกลวยยางสะท้อนแสงแล้วก็เอาเทปขาวแดงเนี่ย
ขึงตามแนวถนนค่ะในจุดที่มีการซุดตัวนะคะ
เป็นการเตือนค่ะใครที่สัญจรผ่านไปผ่านมาบริเวณจุดนี้
ให้ระมัดระวังเพิ่มเติมนะคะ ส่วนที่สุโขทัยค่ะ
ผลกระทบจากปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำแม่มอกล้นสปิลเวย์ค่ะ
น้ำไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่รุ่มต่ำโดยเฉพาะหมู่บ้านคลองไผ่
ตำบลราวจันทร์อำเภอศรีสำโรงถูกน้ำหลากเข้ามาท่วมทั้งหมู่บ้านเลย
ชาวบ้านถูกตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลยนะคะตอนนี้
ทำให้ระบบประปาหมู่บ้านไม่สามารถผลิตน้ำปลาปลาได้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนั่งเรือขนน้ำไปแจกจ่ายชาวบ้าน
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะนี่แหละค่ะเป็นสิ่งที่จะต้องเตือนตลอดเวลานะคะฝน
เพราะว่าพอฝนเขาตกสะสมแล้วสิ่งที่จะตามมาคือความเดือดร้อนแบบนี้ค่ะ
คือน้ำท่วมนั่นเองนะคะเอาคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับใครที่เตรียมจะออกไปเที่ยวเกาะแก่งและจะออกไปตกปลาช่วงนี้อาจจะจับได้ปลาแล้วเขาท้องโตๆจับดูนิดนึงนะคะ
ถ้าเขามีไข่ขอค่ะขอร้องกราบเลยค่ะปล่อยเขาไปก่อนให้เขาขยายพันธุ์นะคะ
แต่น้องสองคนนี้ยังไม่ขยายพันธุ์นะคะเพราะว่ามีการเตรียมความพร้อมมากที่จะโชว์นะคะ
หนูพร้อมหรือยังลูกแม่พร้อมแล้ว โชว์เลยลูกอ้าวเดาะเดาะเดาะอ้าวอู้ลอดห่วงอุ้ย น่ารักมากเลยลูก